มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะคะ โดยหนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีเนี่ยขับ
รถกระบะฝ่าสายฝนกลับบ้านทีนี้รถเสียหลักแล้วไปชนเสาไฟ
แต่ว่ายังเคราะห์ดีมากเพราะว่ารอดตายปาฏิหาริย์จากเหตุการณ์นี้ได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนยันตรกิจโกศลบ้านดูใต้
ตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะตำรวจสภเมืองน่านเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะไปชนเสาไฟฟ้า
และมีคนบาดเจ็บหนึ่งคนก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัย
โดยที่เกิดเหตุอยู่บริเวณเกาะกลางถนนก่อนจะถึงปั๊มแก๊ส เอ็น จี วี ค่ะ
ไปพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนทะเบียนบใบไม้ต่อเต่าสามเจ็ดห้าหกน่าน
สภาพรถคืออย่างนี้เลยค่ะพลิกตะแคงข้างนี่พังยับเยินเกือบขาดสองท่อน
ติดคาอยู่ที่เสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนนี่เลยนะคะ
นายอลงกรรัตนศิลาอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นคนขับรถคันดังกล่าว
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะดูจากสภาพรถแล้วไม่น่าจะเจ็บเล็กน้อยเลยนะ
ถือว่าเคราะห์ดีมากจากการสอบถามทราบว่านายอลงกรขับรถกลับมาจากบ้านเพื่อนในตัวเมืองน่าน
เพื่อจะกลับบ้านพักที่บ้านนาผา พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทางโค้งแล้วฝนตก
ถนนเลยลื่นค่ะรถก็ลื่นเสียหลักขึ้นเกาะกลางไปชนเสาไฟ
ได้รับความเสียหายแบบที่เห็นตัวเองก็รอดมาได้อย่างปฏิหารนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาว่าขับรถยนต์โดยประมาทจนทำให้ทรัพย์สินทางราชการก็คือเสาไฟฟ้าเนี่ยเสียหาย
พร้อมแจ้งประสานแขวงการทางน่านที่หนึ่งมาสำรวจค่าเสียหายด้วย
ซึ่งนายอลงกรก็ยินดีชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ ก็เลยได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ